คุณผู้ชมครับมาติดตามเรื่องราวข่าวสารกันดีกว่าในช่วงนี้
ความสวยความงามนี่มีมาติดตามอย่างแน่นอน
และที่สำคัญเรื่องราวของการประกวดความงามเนี่ยนะ
บอกเลยถ้าเจอเวทีนี้ต้องชิดซ้ายหลบไปเลยคุณผู้ชมครับ

เป็นนางงามซ้อมไงนางงามเขาต้องทำไง เออเขาต้องแบบว่า
โบกไม้โบกมือยิ้มสวย
แต่ถ้ามาเจอกับเวทีนี้รับรองว่าต้องหลบไปเลยทีเดียว

Little sister, just slow down, slow down. Hey, little sister, just watch them go. Hey, little sister, when you go down, go down. Hey, little sister, just don't let go. โอ้ โหเป็นไงเล่า โอ้โ ฮ
โฉมเอ่ยโฉมงาม

ตะลึงตะลึงตะลึงตึงตึงตึงตึงตึงตึง

เยอะมากมีหลายเพลงอยากจะร้องในช่วงนี้ซะละเกิน
เพราะว่าแต่ละคนแต่ละนางนะครับสวยงามทั้งนั้น

สมัครเข้าประกวดงานนี้งานใหญ่

เขาเปิดโอกาสให้กับสาวนะครับ
ทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นสาวแท้ที่เป็นสาวแท้เกิดมาเลย
หรือไม่ก็สาวที่มาเลือกเพศเอาตอนโตก็ได้

โตมาเป็นเด็กเป็นผู้หญิง
คือจริงแล้วเนี่ยธิดาช้างเมืองย่าเนี่ยเขาดังนะ

ดิฉันจำได้ปีที่แล้วเราก็อ่านกันมา

ปีนี้จัดยิ่งใหญ่กว่าเดิมอีกนะครับ
แล้วที่สำคัญกติกามารยาทก็คือ
ขอแค่อายุสิบแปดปีขึ้นไป
คุณสมบัติที่ขาดไม่ได้คือ

หนักต้องพกไปด้วยนะครับ เกินแปดสิบครับ ต่ำกว่านี้ไปประกวดเวทีอื่น พกไปเท่าไหร่ถึงจะประกวดได้ เท่านั้น อ๋อนี่เป็นแบบว่าคุณสมบัติพิเศษสำหรับคนที่
จะประกวดเวทีนี้ ใช่แล้วนะครับ
และตอนนี้ยังเปิดรับสมัครอยู่เรื่อยนะ
ตอนนี้เป็นเพียงแค่บรรยากาศของการเปิดรับสมัครเท่านั้นนะครับ
ใครที่อยากสมัครแต่ว่ารู้สึกว่า
แม่กล้ากลัวกลัว
ลองฟังสาวเขาบอกถึงเคล็ดลับ
ในการปลุกความมั่นใจหน่อยครับ
อยากจะฝากบอกเหรอคะ ส่วนใหญ่ที่เห็นเนาะคนเจ้าเนื้อก็สิ่งแรกเลยจะไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองนะคะ เดี๋ยวนี้เนาะเทคโนโลยีทุกอย่างมัน
แล้วนะคะก็ไม่จำเป็นนะคะที่จะต้องเขินน้องอายอะไรเงี้ยคือแบบเรา ถึงเราอ้วนศักยภาพของเราเราก็ทำ
ไม่เหมือนคนอื่นๆเขาอย่างมีนางงามนะคะมีมิสแกรนด์มีมิสยูนิเวิร์สแล้ว
ก็เป็นสาวอ้วนที่เป็นธิดาช้างสวยได้เหมือนกัน
ค่ะ ไม่ใช่ว่าจะสวยได้เฉพาะคนหุ่นดี เราอ้วนเราก็สวยในแบบเราค่ะ แล้วเราก็ทำสิ่งดีๆให้กับสังคมค่ะ ได้ทุกอย่างเหมือนกันกับคนที่เขาหุ่นดีอะค่ะ โอ้โห นี่มงลงหรือยังคะ ตอบดีมากเลยค่ะ ตอบคำยังยัง ยัง
นี่เขาเพิ่งแค่รับสมัครเท่านั้นน้องใบตอง

คือทุกคนผู้หญิงทุกคนบอกเลยว่าสวยในแบบของตัวเอง
หลายคนต้องไปพึ่งศัลยกงศัลยกรรม

โอ้โหผมบอกเลยในแอนตี้ศัลยกรรมมาก

โอ้โหเห็นแล้วแบบนะ

แต่อันนี้ก็คือทุกคนมีความสวยอย่างที่คุณชนะ

สิ่งแรกที่จะต้องมีคือความมั่นใจในความสวยของตัวเองนะ

ที่อยากจะบอกเพราะว่าหลายคนมองว่ารูปร่างเราไม่ดี

ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับคุณผู้ชมก็ไปเที่ยวงานนี้กันได้นะครับ
เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะมีการประกวดกันนะครับ
ในวันที่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์นะครับ
เพราะว่าสาวพวกนี้ถ้าเขาได้ทำการประกวดแล้วเนี่ย
ก็จะมีกิจกรรมต่างมากมายเกี่ยวกับเรื่องของการ